เด้มาขโมยของข่อยเด้มีปืนเด้

ยิงดิ ยิง
ย่าย่าโอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ยอะไรอะ

ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะดาวเครียดจัดเลยค่ะ
เครียดว่าจะมีขโมยมาขโมยเครื่องสูบน้ำ
เพราะตอนนี้ฝนกำลังตกเยอะตกแยะเลยนะคะ
และเนี่ยข้าวแตกกอที่ขึ้นเต็มนากำลังสวยถูกน้ำท่วม
ตายตายตายขาดทุนแย่ปีนี้ไม่ได้ค่ะ

แต่เนี่ยเครียดถึงขนาดนี้
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศหน่อยดีไหมคะ
ที่เขาบอกว่าพายุจะเข้าไทยพายุจะเข้าไทยชื่อน้องมู่หลานเนี่ย
พายุโซนร้อนลูกนี้มันยังไงกันแน่
เอาเดี๋ยวตรวจสอบตามรายวันแบบนี้กันก่อนนะคะ
ดูช่วงเช้ากันก่อนว่าลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยเป็นยังไง
จากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าช่วงเช้าแบบนี้

เมฆทางตอนบนของประเทศไทยไม่มีเลยนะคะ
แต่ความร้อนที่จะเกิดขึ้นช่วงเช้านี้เป็นลักษณะเนี่ยที่ฉันรู้สึกแล้วเนี่ย
เป็นลักษณะร้อนชื้นร้อนอบอ้าว
เอ๊ะแล้วเจ้าพายุและร่องฝนที่จะทำให้เกิดฝน

จะเห็นว่าขีดสีแดงคู่ขนานแบบนี้เรียกว่าร่องฝน
ร่องฝนเขายังคงพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
แต่การเดินทางของเขาก็คือฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออก
ไปไหนไปนู่นค่ะนู่นเห็นไหมคะ

ที่เขากำลังพัฒนาตัวขึ้นมาในทะเลจีนใต้
เขาดึงไปค่ะและดึงไปจังหวะที่ดึงไปนี่แหละ
ฝนในประเทศไทยนะคะก็จะลดลงไม่ได้หมายความว่าหมดไปนะ
ลดลงเล็กน้อยเท่านั้นเองและจะกลับมาตกอีกครั้ง

พอลมดูเรื่องของลมกันบ้าง

เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทย
ช่วงนี้ลมก็อ่อนกำลังลงด้วยนะคะ

หล่อเลี้ยงพายุมู่หลานเหมือนเดิมค่ะ
ช่วงเช้าเช้าแน่บอกไปแล้ว

เพราะฉะนั้นเช้านี้ไม่ค่อยมีฝน

ตามปกติจะเริ่มก่อตัวช่วงบ่ายๆค่ะก็เป็นแบบนั้นจริงๆแหละเพราะ
บ่ายมาแล้วค่ะฝนเริ่มก่อตัว รู้สึกว่าวันนี้
เน้นภาคตะวันออกนะเห็นไหมคะตรงนี้ภาคตะวันออกตรงเนี้ย
เพราะว่าลมมรสุมเขาพัดพาเอาความชื้นจากอ่าวไทย
ขึ้นฝั่งไปที่ฝั่งภาคตะวันออกวันนี้ภาคตะวันออกระมัดระวัง
แล้วก็เตรียมรับมือนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำป่า
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมบ้านเรือนส่วนคลื่นค่ะคลื่นถ้าดูและเปรียบเทียบ
จากเมื่อวานนี้จะเห็นว่าคลื่นทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน
คลื่นลดลงนะแต่ก็ยังคงไว้ใจไม่ได้นะคะ
ราะว่ายังคงเป็นสีน้ำเงินอยู่เลยอะจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรอ้าวมาดูเรื่องของมู่หลานเมื่อไหร่จะพูดถึงเขาสักทีมาแล้วค่ะเจ้ามู่หลานนะก่อนหน้านี้เราจับตาทิศทางของเขานะบอกว่าเขาจะขึ้นฝั่ง
ปกติเขาจะขึ้นแบบตรงแบบนี้ใช่ไหมคะไปเข้าสู่ประเทศจีน
แต่ไม่รู้ใครไปเตะไซก้อยเขาค่ะตรวจสอบล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
หักโค้งซ้ายซ้ายมาไปไหนเข้าเวียดนาม
ทีนี้พอเข้าเวียดนามใกล้ประเทศไทยมากขึ้น
เตรียมตัวรับมือฝนนะคะในพื้นที่ประเทศไทย
เป็นผลกระทบ ทางอ้อมนะคะเพราะว่าพอฝนเขากระจาย
พอขึ้นฝั่งแล้วเขาสลายตัวฝนจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เตรียมรับมือให้ดีค่ะ